เขารายงานสดมาจากอายุทยาว่าจะเอายังไงต่อ
ตอนนี้ใครไปอยู่ที่นู่นบ้างทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเหรอ
พี่ทุกสำนักวันนี้ต้องบอกว่า

เกาะติดน้องเบลล่ากันเยอะมากจริง

ซึ่งเขาก็ตัดภาพเมื่อกี้ให้เราดูแบบคร่าวกันก่อน
ว่าตอนนี้นักข่าวไปรออยู่ในพื้นที่กันมากมายแล้วทีเดียว

เราขอตัดเข้าไปดูก่อนไหมฮะสดจากอายุทยา

กว่าจะได้สัมภาษณ์จบข่าวใส่ไข่จะได้สัมภาษณ์หรือเปล่า

น่าจะนะช่วงนี้คือแบบว่า

จริงแล้วเวียกับเบลล่าตั้งแต่เบลล่ายังไม่ดังขนาดนี้

มาณว่าเนี่ยเวียก็มาบอกพี่เอรักน้องเถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะวันที่เป็นแฟนกันอะเออยังแบบว่า
ซึ่งก็บอกว่าตอนนั้นแต่พี่เหมียวปวัณรัฐตอนที่จัดรายการเราบอกว่า
ล่าเป็นคนที่เล่นละครละเอียดละเอียดมาก

บุภเพเรื่องเดียวเบลล่าขึ้นไปเป็นนางเอกอันดับต้นของประเทศไทยเลย

จนกลายเป็นแบบนางเอกอันดับต้นของประเทศไทยไปเลย
คือเหมือนช่วงนั้นโฆษณาก็คือเป็นแบบเบลล่าเบลล่าเบลล่าเบลล่า

เดี๋ยวเล่าเรื่องโควิดแบบสั้น
แบบสั้นแบบสั้นที่ไม่มากมายจนเกินไปนะคะ
ขอยาวหน่อยได้ไหมพี่สงสัยหลายอย่างเลย

ปินส์มิ้นมีรายชื่อเอาไหมคะรายชื่อประเทศที่เจอโอมิครอนเลยนะคะ
มีแอฟริกาใต้บอสวาน่าอังกฤษเนเธอร์แลนด์เยอรมันฮ่องกงอิตาลีเบลเยียม
อิสราเอล เดนมาร์ก ออสเตรีย เช็ก ออสเตรเลีย แคนาดา โปรตุเกส สเปน สวีเดน และวันนี้ญี่ปุ่น
สิบหกประเทศนะคะ สิบหก ประเทศ ซึ่งทางสิงคโปร์เองต้องบอกว่าโอไมครอนมีแวะเวียนไปสิงคโปร์ด้วย สิบหกประเทศแล้ว
คือว่าอย่างนี้ค่ะในเมื่อกี้เนี่ยที่มีประเทศคือมีออสเตรเลียถูกต้องไหมคะก็มีผู้ป่วยที่เป็นแบบว่าโอไมครอนเนี่ยเข้าไปที่ออสเตรเลีย
มีอยู่สองลายด้วยกันเนี่ยเจอที่ซิดนี่ใช่ไหมคะทีนี้เขาก็ไปไล่เลียงดูปรากฏว่าคนนี้เนี่ยค่ะเขามีการเดินทางมาเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์
นี่ไง ดังนั้นเนี่ยที่สิงคโปร์เองตอนนี้เขามีการที่แบบว่าไปเช็ค พนักงานที่อยู่ในสนามบินนะคะใครที่เป็นสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสองรายนี้ที่เดินทางไปซิดนีย์ด้วย
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูหรือแม้กระทั่งวันนี้เขาบอกไออาการของโอไมครอนคอนเนี่ยจริงๆแล้วใกล้เคียงกับเดลต้า แต่คราวนี้เราก็ยังไม่รู้ความจริงที่แน่นอนหรือแม้กระทั่งบริษัทผลิตวัคซีนทั่วโลกตอนนี้กำลังหาวัคซีนที่จะ ต่อสู้ กับโอไมครอน แต่วันนี้หมอของเราบอกว่าแม่เราฉีดสูตรอืม เช็คกันใหญ่เลยอะค่ะ สู้กับมันได้ใช่ ไข้เนี่ยแหละเราสู้ได้เออ คุณหมอยงผู้วรวรรณนะคะเอาแบบส
อันนี้มิ้นถามคุณหมอมาเหมือนกันคุณหมอบอกแต่ว่าได้เรื่องมาอีกแบบนึงนะคะ

เขาอาจารย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืออย่างที่เราบอกไป

ไอ้หนามโปรตีนมันเปลี่ยนไปสามสิบสองจุด

มันสร้างมาเพื่อป้องกันไอไวรัสที่มันมีหนามโปรตีน
ลักษณะแบบที่เป็นของเดลต้า

ถ้าหนามโปรตีนมันออกมาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม
แอนติบอดี้เราที่สร้างขึ้นมาก็คือจะบอกว่า
ถ้าเจออะไรที่มันหน้าตาเป็นหนามสามเหลี่ยม

แต่พอไอ้หนามอันนี้มันเปลี่ยนสามสิบสองจุด
เราไม่รู้เลยว่ามันยังเป็นหน้าตาสามเหลี่ยมเหมือนเดิมไหม
หรือมันกลายเป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว

ติบอดี้มันไม่รู้จักว่านี่คือสี่เหลี่ยม
นี่คือวงกลมอะไรไม่เคยรู้จักมาก่อน

นี่คือแบบภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่าย
คือว่าไอ้วัคซีนที่เราทำกันไว้เนี่ย

เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่หมอยงพูดแบบนั้นถูกไหมคะ

วัคซีนเชื้อตายสู้โอไมคอนไม่ไหว นี่ไง

หมอธิวัฒน์บอกว่าเอานะแต่ถ้าวันนี้มีวัคซีนอะไร

ว่าเราจะสู้กับโอไมคอนแต่อย่างดีที่สุด

ที่แบบอยู่กับหมอยงอยู่กับหมอ เดี๋ยวเดี๋ยว

เราไม่ได้เลือกว่าเราเชื่อหมอยงหรือว่าอะไร

ให้ข้อมูลหลายๆ เดี๋ยวให้ทุกคนต่างคน

สำหรับคนที่ส่งกำลังใจกับน้องคริสรถคว่ำ

แล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานได้ฮะโอเคนะ

ชื้น ไปค่ะ หลายๆคนยังเป็นห่วงเกี่ยวกับโควิด
ต้องพูดจริงเราเราลดระดับความสำคัญ

ทุกคนก็เลยกลับมาให้ความสนใจกับโควิด
เพราะว่ามันเป็นเหมือนการอุบัติใหม่
คนก็จะเริ่มแบบวิตกกังวลกันในหลายที่ค่ะเรียกว่าเกือบทั่วโลกกันเลยทีเดียวละ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยเองวันนี้เนี่ยนะคะผู้ติดเชื้อต่ำสุดในรอบหลายเดือนเลย อืม
รายค่ะในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบเจ็ดรายด้วยกัน
ทีนี้เนี่ยท่านนายกเขามีออกมาพูดนะคะเรื่องของโอไมครอนท่านบอกว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลไป

นะท่านพูดก่อนโจไบเดนด้วยนะแล้วอีกหลังจากนั้นเนี่ยโจไบเดนก็ออกมาพูดในลักษณะเดียวกัน
ว่าตอนนี้โอไมครอนอย่าเพิ่งแบบ ตนกตกใจหรือว่ากังวลไปมากทางออกมาพูดอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยพี่มด
ซึ่งเอาแน่นะตอนนี้ประเทศไทยเขาบอกเลยชัดเจนยืนยันชัดเจนว่าโอไมครอนยังไม่มาที่ประเทศไทย

คือเหมือนพอมันเจอเคสหนึ่งมันไม่ได้แปลว่าแล้วก่อนหน้านั้นเขาไปไหนมาแล้วบ้าง
เพราะว่าการที่เจอไม่ได้แปลว่านั่นคือนั่นคือครั้งแรกที่เชื้อนั้นเกิดขึ้นแต่มันคือต้องมีการเดินทางไปประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะกระจายไปมากกว่าที่เราคิดก็ได้เลย
มันจะเอาโอไมคอนอยู่ไหมดีแล้วที่ยกเลิกอันนี้ไป

เพราะบางทีมันไม่เจอ มันไม่เสถียร
แล้วมันไม่เสถียรใช่ช่วงหลังเนี่ยมีคนเจอ เอ ที เค ที่เป็น false positive
เยอะมากเหมือนอย่างที่ดาราหลายคนก็เจอว่าขีดขึ้นแต่พอไปตรวจ พี ซี อาร์ อ้าว เนกาทีฟไม่มีเชื้ออะไรแบบนี้ ไม่เจอ
ประชาชนซื้อกันได้อย่างแน่นอนคือ เอ ที เค ที่ราคาถูกสุด อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆ ใช่ค่ะ

ลดตรงนี้ได้โอกาสติดเชื้อจะน้อยมากต่อให้เชื้อจะแบบแพร่เร็วแพร่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบใส่หน้ากากแล้วก็พยายามลดการเอามือจับหน้าจับจมูกได้มันจะช่วยได้เยอะมาก ค่ะอัปเดตล่าสุดตอนนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ย ตั้ง โต๊ะแล้ว อ้าวเอา แล้วเหรอแต่
เอกประยุทธ์จันโอชาเขาเราเริ่มเห็นมีการคอรมอสัญจรมากขึ้นเนาะ
ถ้าสมมุติคอรมอสัญจรมากขึ้นหมายถึงอะไร
ใกล้เลือกตั้งเหรอ เออเธอเก่งมาก
ค่ะแม่
เมื่อสามสี่ปีแล้วมีคอรมอสัญจรบ่อยขนาดนี้ไหมล่ะ
โถเราก็นึกว่าเออโควิดมันหายไปแล้วคงจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนได้มากขึ้นแหละ
ย้อนกลับไปไม่ว่าจะรัฐบาลไหน
ถ้าสมมุติคอลโมสัญจรมากขึ้นเนี่ยคุณไล่มาเลย

เมื่อก่อนตอนคุณทักษิณที่ไปนอนตรงนอนในเต็นท์นอนอะไรนอนที่วัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ก็จะเป็นแบบว่าจนถึงคุณประยุทธ์เพิ่งกลับมาจากใต้

อันนี้แต่เป็นการเยือนอีสานปกตินายกประยุทธ์จะไปที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
เราสังเกตว่าเวลาลงพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นนายกประยุทธ์เนี่ย

เพราะฉะนั้นการเดินทางมาอีสานถามว่าท่านไปไหม
ท่านก็ไปตอนน้ำท่วมน้ำท่วมท่านก็ไปตรวจภาคอีสาน

แต่ถ้าสมมุติจะพูดถึงอุดรเนี่ยอุดรซึ่งจริงแล้วต้องยอมรับเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย

วันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็เลยเปิดเผยถึงการลงพื้นที่อุดรเนี่ย

ว่าตนไปติดตามงาน

นี่ไปขอพรหรือเปล่า

ฉันเห็นไอจีหมอลักษณ์ไปสวดอยู่
หมอลักษณ์บอกไม่กล้าออกจากบ้านมาสองปีแล้ว
ไปนู่นเลยออกปุ๊บไปคำชโนธเลย
นี่นะฮะส่วนที่ไปคำชโนธด้วยนั้นน่ะ

ทุกพื้นที่ของประเทศไทยตนก็ไปได้อยู่

อ๋ อ นี่ นะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า

จะไปดูแนวทางการพัฒนาด้วยหรือเปล่า
นายกกล่าวว่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง

ไปฟังเขาก่อนตนยังไม่เคยไป

เพราะว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องของคณะทำงานที่ประสานมาให้พัฒนา
ทั้งนี้ประชาชนก็ในพื้นที่เนี่ยต้องการให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่คำชโนธในช่วงเช้า
ก่อนจะมีการหมุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันหนึ่งธันวาคมพอดีเนี่ยขอว่าให้ลงแต่เช้าหน่อย

นายกลงก่อนสิบเอ็ดโมงอะไรก็ได้
ถูกต้องไหมล่ะ มันจะได้สั่งถูก เออถูก
เอ๊ะแต่ว่าสลากเนี่ยเขาเริ่มกันตอนบ่ายไม่ใช่เหรอ

ให้เช้าเช้านายกตื่นสักตีห้าไปลงสักเจ็ด

ตรงคำชโนธก็มีแผงอยู่แล้ว
แต่ว่าตัวเลขที่แบบว่าจะมีออกมาตรงนั้นเนี่ย
บนแผงลอตเตอรี่จะยังมีให้เราอยู่หรือเปล่าไง
ว่ารถที่นายกจะใช้อะใช้เลขอะไรเพราะมันจะไม่ทัน มันจะไม่ทันเดี๋ยวเขาอั้นเขาเอิ้นไม่ใช่
มณ์จะได้ดี นะฮะนายกเผยอย่างอารมณ์ ทักแม่น้ำทั้งห้า

แสดงว่านี่คือประเด็นหลักโดยที่ไม่ได้สนใจตนเองเลยสิ

ว่าแทนที่ดูว่านายกจะไปทำงานอะไรไปประสาน
ไม่มีนายกรีบขึ้นรถไปแล้วดูสิรถทะเบียนนายกรถเบอร์อะไร
นางนายกนางน้อยใจ
จ้องแต่จะดูทะเบียนฉันอย่างเดียวเลยล่ะ
เขาอุตส่าห์จะไปทำงานไม่สนใจงานเขาเลย
เดินทางตั้งแต่เช้าอยู่แล้วฉันออกจากกรุงเทพเจ็ดโมงเช้าอยู่แล้ว

บ้านายกก็ขึ้นเครื่องครึ่งชั่วโมงเดียวถึงแล้ว
ออกจากบ้านเจ็ดโมง เจ็ดโมง อ๋อเออเราก็คิดว่า

กว่าจะต้อนรับผู้วงผู้ว่าคนในพื้นที่

ถ้าเกิดนายกหิวไข่กระทะล่ะ

ถ้าเกิดนายกอยากกินไข่กระทะขึ้นมาล่ะ

ผู้ที่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ย
ประธานหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยนะฮะแห่งประเทศไทย
เขาก็มีการประชุมกับฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่

เพื่ออะไรฮะเพื่อเตรียมต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เขาบอกนายกจะมาเปิดเมืองให้นักท่องเที่ยวมากันไง

เพราะว่าจริงที่นายกไปเดี๋ยวบอกการทำงานเขานิดนึ
เดี๋ยวเขาน้อยใจเขาไปดูเรื่องอุดรพลัสโมเดล
เรื่องของการเปิดเมืองท่องเที่ยวอันนี้คืองานเขา

บอกว่ากระบี่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรใหม่หลายที่เหมือนกัน

เพราะต้องการให้อุดรเป็นโมเดลมีการสลายสีเสื้อ
เขาบอกรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีคำว่าสีไหนละ
ไม่มีเหลืองไม่มีแดงไม่มีอะไร วันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอเคละ ดีนะ
เราเข้าสู่ยุคใหม่เราจะไม่มีสีเสื้อกันแล้ว
ดีอันนี้เห็นด้วย เราจะไม่มีสีเสื้อกันแล้ว
เราจะมาร่วมกันจับมือพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันแล้ว
แล้วการลงพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาใด
ตนได้ประสานภาคประชาชนหรืออาสาสมัคร
แล้วก็อำนวยความสะดวกกับประชาชนที่จะมาต้อนรับนายกด้วย

รักลุง อ่าเห็นไหม wording wording นี้มันเป็น pattern แม่ เออ
ทำไมอะ เพราะว่าเดี๋ยวกองปิดเร็ว
แค่ว่า ไม่มีไง

ให้แบบเที่ยงได้ไหมประมาณแบบดูเวลาหน่อย
มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบล็อกเลขอะไรอย่างนี้

จะได้แบบปล่อยโฟลไม่ต้องมีการบล็อกอะไรอย่างนี้
นายกออกจากกรุงเทพเจ็ดโมงไปถึงสักเก้าโมงสิบโมง
เพราะว่าเดี๋ยวไปเช้าไปเดี๋ยวต้นคั่วก็จะบล็อกเร็ว

แต่ว่าเลขทะเบียนรถนายกหลายคนก่อนหน้านี้
เขาก็ตามกันมาหลายงวดไม่มีนะไม่ตรงอยู่นะ
แต่อันนี้ไปคำชโนธไงคำชโนธสถิติ
ถ้าสมมุตินายกไปไอ้ไข่นายกไปยังไอ้ไข่ยัง

คุณธรรมนัฐอย่างถ้าสมมุตินายกไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่วังคำชโนธอย่างเดียวแล้วก็ถึงไปวังนาคี
ก็ไปใต้แล้วอีสานแล้วอาจจะมีเหนือนะแม่

แต่ว่าจริงถ้าเป็นโมเดลที่เขาทำได้อย่างที่เขาว่า

เบลล่าเบลล่ายังตั้งโต๊ะแถลงนะคะ
คือเดี๋ยวจะมีการเตรียมตัวแบบเรื่องความปลอดภัยความอันนี้อยู่
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเบลล่ามาตัดเข้าแน่นอนค่ะ
ตัดทันทีคุณจะอ่านข่าวอะไรอยู่เราก็จะตัดให้คุณทันทีนะฮะ
เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่า ตัดภาพให้เขาดูไปให้สบายใจก่อน
โถโถ ว่าว่าตั้งโต๊ะอยู่จริง

ตอนนี้อันนี้นักข่าวเนี่ยเขาต้องเอาไมค์เนี่ยไปวางไว้ที่โต๊ะก่อน
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องถอยออกมาอยู่ในอีกบริเวณนึง
เขาจะต้องแบบค่อยพูดกันไปทีละคน

เพราะฉะนั้นนี่นะฮะเราตัดภาพนี้คือสดเลย

รัฐอยู่นู่นแล้ว ใช่ค่ะ เมื่อกี้แวบเข้ามาในกล้องนิดนึง ก็คือ ตั้ง นี่ มา อู้เยอะมากแม่ เยอะเลยครับ คิดถึงเพื่อน คิดถึงเพื่อนเลยอะ เพื่อนเพื่อนๆเธอเนาะแองจี้เนาะ Your friend เฮ้อคน
เธอทักทายเพื่อนเธอหน่อยไหม แต่อย่างนี้ก็ไม่อยากไปสัมภาษณ์ละ
ทำไม เมื่อก่อนอยู่ชิดเลย เพราะเมื่อก่อนมันใกล้ไง
ถ้าเป็นพี่เวียนะแองจี้ขอก้มสัมภาษณ์อันดับหนึ่งเลย

พื้นประจำเพราะทุกทีมันจะมีกลุ่มที่นั่งพื้นกลุ่มที่ยืนถืออยู่ไง

ใช่ค่ะอันนั้นพี่ฝนที่พี่ฝนของช่องวัน
อันนั้นเขาจะสนิทกับเบลล่ามากเนี่ย

จะบอกว่าวันนี้คนที่ไปที่นี่ส่วนใหญ่นี่เป็นแบบนักข่าวรุ่น

ถ้าพวกดาราที่ตอบคำถามเก่งอะ
เราคุยเรื่องเรื่องนี้คุยถามเรื่องว่าเปิดใจตกลงเลิกหรือไม่เลิกนู่น
ชวนไหว้พระทำบุญนู่น ไปงานไปงาน
สีอะไรนู่นก่อนแล้วค่อยกลับมาอายุทยา เราต้องทำงาน ในฐานะที่เคยสัมภาษณ์กันมาแบบ
เป็นกระบวนการว่าถ้าเกิดน้องเริ่มออกฝั่งนี้เราต้องต้อนเข้านี้นะไม่งั้นน้องจะ

เขาเป็นคนให้สัมภาษณ์น่ารักอยู่แล้วเนาะ

แม่มีส่งสัญญาณมาแล้วว่า

เอาอะไรเนี่ยอยู่มีถนนสร้างกลางทุ่งนาตัดตรงกลางเลย

แต่ไม่ได้ผ่านหมู่บ้านที่ไหนแล้วทางเป็นทางตัน
หน้าตาแบบนี้ค่ะขึ้นจอให้ดู
เนี่ยถนนลาดยางมาแบบนี้สร้างให้ใครเหรอ
และทีนี้ก็เลยเมื่อวานประชุมวุฒิสภาสสว.

นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมว่า
อ้าว คมนาคมคุณไปทำอะไรตรงนั้น
นายศักดิ์แสงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งรู้เรื่องวันนี้
เดี๋ยวตรวจสอบให้เลยแต่เช็คแล้วเนี่ย
ไม่ใช่โครงการของคมนาคมของชนรับประทานหรือเปล่า

ชาวบ้านบอกว่าถามชนรับประทานยะโสธรแล้ว

สุดท้ายแล้วตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เรื่องไปถึงนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประธานนะคะ
เป็นโครงการของสำนักชนรับประทานที่เจ็ด
อันนี้เป็นโครงการจริงโครงการมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
คือโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่าง

หลายคนก็บอกว่าแล้วพี่สร้างทำไมอะ

ปกติเนี่ยไอ้ถนนคันคลองที่เขาสร้างกันมันจะเป็นลูกรัง

ถนนลูกรังนี้นอกจากจะใช้ส่งน้ำแล้วเนี่ย
คือบางทีเกษตรกรเขาใช้ขนส่งของ
เหมือนขึ้นรถแบกของแบกย่างแบกข้าวแบกอะไรอย่างนี้ไปด้วย
เขาก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนไปถนนลาดยางดีไหม

แล้วก็จะได้ให้เกษตรกรได้ใช้เวลาขนส่งของ
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัดผ่านกลางทุ่งนา

แล้วก็สาเหตุที่เอายางมาลาดเนี่ย

ก็รัฐบาลเขาก็แนะว่า
อยากให้ช่วยใช้ยางเพิ่มขึ้นหน่อยยางพารา

ทั่วประเทศนะคะที่ยะโสธรเนี่ยจะมีหกแห่ง
งบประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ

หรือว่าปปชเขาก็รับเรื่องแล้ว
ลงพื้นที่ไปเรียบร้อยไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เจอกับทางผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ

เขาบอกว่าโอเคอันนี้มันเรื่องมันมาถูกต้อง
ไม่ได้มีอะไรแต่เดี๋ยวจะเอาเอกสารรายงานทั้งหมด
การจัดซื้อจัดจ้างการสร้างการอะไรเนี่ย

เพื่อความสบายใจของทุกคน
สรุปคือสร้างให้เกษตรกรและชาวบ้านใช้

เพื่อให้เกษตรกรนอกจากส่งน้ำลงพื้นที่นาแล้ว

จะได้ขนส่งสะดวกสบายถนนไม่พังง่าย

ยังค่ะต่อแม่คุยได้ก็อยู่

เบลล่าอยู่อะให้ฟังนิดหน่อยก่อนฮะ
ฟังเสียงเบลล่าสักนิดนึงได้ไหม มากเลยค่ะ เจอแฟนๆแล้วเป็นไงบ้างเบล จะบอกว่าใช่แน่นมากหนักมากค่ะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามค่ะ มารับบทแม่นายอีกหนึ่งกลับไป

รู้สึก ดีใจค่ะ เพราะว่าเออ

ถ่ายละครอยู่ค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็เหมือนว่ายังยก
ความเป็นอยู่ที่อยุธยาไว้ ใช่ค่ะ ก็มีทั้งเป็นความเป็นไทยความเป็นอยุธยาด้วยค่ะ แล้วก็มีความร่วม
สมัยด้วย อะฝากเลยค่ะชาวพัทยามาเที่ยวที่นี่กันค่ะเบล ค่ะก็ฝากชาวทุกจังหวัดเลยละ
นะคะใครที่แวะเวียนผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะที่เซ็นทรัลเอ็มโพเรีย โอเคมาเรื่องของเราบ้างแล้วเบลขออนุญาตเนาะกับประเด็นข่าว
ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เลิกหรือไม่เลิกหรือยังไงอยากฟังจากปากเบลเลยค่ะ ได้ค่ะก็โอเคไหมคะ ค่ะก็ ได้ค่ะก็อย่างที่
ฝ่ายซึ่งกันและกันค่ะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวขอ
ญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัว
ว่าตรงนี้ด้วย ไม่ได้ยินใช่ไหม พี่ไม่ได้ยินพี่เบล
สถานะความสัมพันธ์เรากับพี่เวียตอนนี้คือยุติแล้วใช่ไหมคะ

เราปรับสถานะแล้วกันนะคะเป็นเอ่อพี่น้องที่ห่วงใยกัน

ได้ ตกลงกับพี่เวียยังไงบ้างคะเบลเพราะว่าเหมือน เบ ลเบล

มองของเรากับเบียร์กับเวียร์ไม่ไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือความจริงแล้วเออมันก็มีการ มีการพูดคุยกันมาแหละค่ะใช่แล้วก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วค่ะ

ทิศทางแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆแล้วมันก็มันก็ตอบยากค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองค
มุมมองนั้นคือเรื่องอะไรเบลเรื่องการแต่งงานเหรอ?
ที่แบบมองไม่เหมือนกันแล้วทำให้จะต้องเออเราไม่ลงตัวกันกับกับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเป็นเรื่องนี้โบจะตอบว่าไม่
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเออเรื่องนี้เราคิดเห็นเหมือนกันเรามีมุมมองแบบเดียวกัน คือก่อนหน้านี้พี่เวียร์ก็พูดว่าอยากจะแต่งงานกับเบลล่า แต่บอกว่าทางเบล
เออเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า เอ่อก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ เบลเหมือนตัวเราเองไม่ค่อยมันดู
พูดคุยกันด้วยดีค่ะทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแล้วก็ผ่านการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่กว่าจะผ่านระยะเวลานั้นมามันยากไหมเบล ก็คือก็ถาม
หลายๆคนก็ลุ้นว่าแบบงานที่

พี่ชาย ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้

มือที่สามแน่นอนใช่ไหมเบล ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นเรื่องของเราสองคน อ่า
แล้วเรื่องการ move on หลายคนบอกว่าพี่เขา move
หรือว่าเรา move on ใคร move on ก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเวียร์
เออ ก็ เออ ถ้ามันเป็นเรื่องของพี่เขาเบลก็เบ
ก็ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็เอ่อขอโฟกัสที่การทำงานแล้วก็การ
ไปกินสุกี้กันภาพภาพล่าสุดที่ออกมาที่ไปกินสุ
กันอะอันนั้นคือภาพเดือนไหนอะเบล เราเราได้เห็นภาพแล้วแต่ความจริงมันเป็นภาพเมื่อปีเออหลายปีที่แล้วแล้วค่ะ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่
ก็มีคนเห็นบอกว่าเบลไปเช่ารถกับพี่เขาที่น่านอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นเบลไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเบลก็ทำงานทุกวันเลยแต่ว่าคือเรื่องนี้เบลขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันค่ะเพราะว่าเบล

รักเรามาเก้าปีแต่พอสิ้นสุดลงดูเหมือนเป็นสิ่งแบบนิ่งแล้วเราแบบใจเย็นมากอะไรเงี้ย
คือมันเป็นด้วยด้วยความเข้าใจกันของคนทั้งส
องฝ่ายด้วยอะค่ะคือคือเราอยู่บนบนเหตุและผลแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจอะค่ะ แปลว่าก่อนที่เบลจะตัดสินใจมาให้สัมภาษณ์วันนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมอะ ก็เออเรื่องราวทั้งหมดผ่านการพูดคุยกันมาหมดแล้วค่ะ
พี่เวียเขาว่าอะไรบ้างเวียหลังที่เราไปพูดคุยกับเขาเรื่องที่แบบเออ
คุณสาวมอง ก็คือเอ่อที่จริงเราเราก็เหมือนเราก็พูดคุยกันกันหมดทุกเรื่องอะค่ะคือทั้งสองฝ่ายก็เป็นแบบเหมือนมันเป็นความความเข้าใจเดียวกัน ตลอดระยะ
เวลาเก้าปีที่ทุกเดินทางร่วมกันมามันผ่านทุกความสุขมาเยอะมาก
ก็มาถึงจุดนี้จะต้องแยกจากกันอะเรารู้สึกเสียดายไหมอะคือฝ่ามันจะผ่าพันกันมาได้ทั้งสอง
ในตัวเดิมเองตอนนี้มันสามารถ move on ได้แล้วหรือว่ายัง
สภาพจิตใจเราตอนนี้เป็นไง คือเออเราเรายังไม่
คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเราอยาก งานก็เยอะเนาะเราก็อยาก
ทุ่มเททำงานให้เต็มที่แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคุณแม่ก่อนดีกว่า
คนรอบข้างพร้อมไหมคะ ที่จะรับคู่เรา ก็เป็น

ก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คือ
เราเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่างเลย
ถ้าเราคือสิ่งที่เกิดขึ้น
เข้าใจ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เบลแบบเบลขอ

นะคะที่ส่งได้เลยค่ะ คุณแม่
นั่นแหละฮะเราเข้าใจชัดเจนว่า
เรียกวุกใช้ว่าปรับลดสถานะเวียเลย
ก็เขาใช้คำว่าพี่น้องขึ้นมาเลย
คือหมายถึงว่าคบกันมาถึงจุดหนึ่ง

อืม นักข่าวสายบันเทิงเชิญฮะ
สรุป กำลังนี้อยู่ สรุปก็คือ
ดูจากที่น้องตอบก็คือ
นักข่าวคำถามแรกที่ถามไปก็ชัดเจนแหละ

ก็คือชัดเจนก็คือทัศนคติไม่ตรงกัน

แล้วตอนนี้ก็คือถามว่าเสียดายเวลาไหม

อืม จากนี้ไปก็ขอแหละเหมือนขอตอบไปน้องเบลล่าค่ะ
ขอไม่ลงรายละเอียดอะไรนะคะออกประมาณนี้
แต่ว่าในส่วนของพี่เวียเมื่อกี้ที่นักข่าวไปถามน้อง
น้องก็บอกว่าในส่วนของพี่เวียก็รอฟังจากพี่เวียดีกว่า
ตัวน้องเขาไม่อยากพูดเห็นบอกพี่เวียจะมีงานอีกทีก็ประมาณธันวา
ต้นธันวา ต้นธันวานักข่าวก็คงไปตามรอสัมภาษณ์ทางพี่เวียด้วยนั่นแหละ
เอ๊ะต้นธันวาก็ ไม่รู้วันไหน อีกไม่กี่วันแล้ว
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งถ้าไม่ถ้าไม่ผิดนะ
คือแน่นอนก็ได้เออปรับลด สถานะเก้าปี ส่วนส่วนเรื่องที่ว่าภาพที่ว่าไปกินสุกี้ของเก่า
อย่างที่วันนี้เขาก็ต้องการตอบค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า
สิ่งเป็นคนที่ตอบชัดเจนแต่ต้นเลย ใช่ชี้แจงเขาก็บอกตรงตรง
ไม่มีการอ้อมค้อมเลยนักข่าวก็ยิงข่าวคำถามตรงเหมือนกัน
สถานะตามข่าวตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงแต่ก็คืออย่างที่น้องเขาตอบไปหมดแล้ว ค่ะ
อย่างที่บอกอ้าวความจริงเลิกกันมานานแล้วหรือเปล่าซึ่งน้องเขาก็ตอบว่า
มันก็เริ่มระหองระแหงกันมาแบบเหมือนมีไม่เข้าใจกันใช่ไหมเมย์ที่เขาใช้คำพูดยังไง
ตั้งแต่กลับมาจากถ่ายหนังถ่ายหนังที่ออสเตรเลียอืม
ก็พยายามคุยพยายามปรับด้วยความเข้าใจแล้วแต่ก็มันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์นี้
ตรงแล้วแม่หนูไม่เข้าใจความสัมพันธ์เพราะหนูไม่มีผัวแม่
หนูก็เลยไม่รู้จะยังไงไงหนูก็เลยอธิบาย
ถ้าฉันจะมีผัวกับเขาเหรอฉันก็ไม่เคยมี อ๋อ มา

ก็ไม่เคยมีผัวจริงแล้วจะไปเข้าใจไหมล่ะใครมีแฟนมีอะไรเราก็ไม่เข้าใจ
เราก็จะแต่อ่านตามข่าว ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวนี้เลื่อนสถานะนะ นั่งใกล้ๆปิดหน้าปิดตาเพราะว่าถ้านั่งไกลหน้ามือไม่ถึงไง
ถ้าไปนั่งกับอีพวกอีแจ๊คนะโดนถ่ายตั้งนาน

ปรับเลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นสถานะ
แล้วฮะเดี๋ยวกลับมากันต่ออ่านข่าวได้ไม่ถึงกี่ข่าวเองอะเดี๋ยวกลับมาฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่น
หลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ ไปค่ะ วันนี้ก่อนที่เรา
จะไปลุ้นกันนะฮะจริงเห็นเมย์บอกว่าอยากจะอ่านข่าวข่าวหนึ่ง
ข่าวนี้น่ารักค่ะก็คือเป็นแบบสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขามีอาชีพคือขายกล้วยทอด
เขามีการหอบสตุ้งสตังค์ของเขาเนี่ยค่ะนำเงินไปเป็นเหรียญทั้งหมดเลยนะคะ
ประมาณอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทไปซื้อทอง เหรียญหมดเลย เหรียญหมดเลย
บอกว่าใช้เวลานับกันอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงอะค่ะนั่งนับกันใหญ่เลยอะนะคะ
ที่ร้านทองที่โคราชก็มีการโพสต์คลิปสองสามีภรรยาเนี่ยนำถุงเงินเหรียญ
ใส่รถเข็นมาเลยนะพี่ค่ะแล้วก็เอามาปุ๊บมาซื้อทองสี่บาทด้วยกัน
ยอดเกือบแสนสองอะค่ะในนั้นนี่เป็นเหรียญแบบล้วน
นับเหรียญวนไปจนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ค่ะนี่มาเป็นแบบนี้
ล่าสุดนางสาวสนทยาสาธรณ์นะคะพนักงานขายในร้านก็เปิดเผยบอกว่า
ภาพดังกล่าวเนี่ยมีพนักงานในร้านถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่ยี่สิบหก
พฤศจิกายนทั้งคู่นี่ใช้รถเข็นนะคะที่มีถุงเหรียญจำนวนมากเลย
มาที่ร้าน ซึ่งพนักงานในร้าน หกถึงเจ็ด คน
ต้องมาช่วยกันนับเหรียญเนี่ยค่ะประมาณสามชั่วโมงจนกว่าจะเสร็จ
จากนั้นลูกค้าก็แจ้งความประสงค์ที่จะซื้อทองรูปภัณฑ์เป็นสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักสี่บาทแบ่งเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำหนักสามบาทจำนวนหนึ่งเส้นก่อนจะกลับบ้านไปค่ะ
จากการสอบถามลูกค้าก็บอกว่าเป็นเงินที่เก็บจากการขายกล้วยทอด
แต่ไม่ได้บอกว่าขายอยู่แถวไหนนะคะตัวที่ร้านเองแล้วก็พนักงานในร้านเขาก็ชื่นชม
เขาเรียกว่ามีความพยายามจริงเขาค่อยเก็บเก็บจนวันหนึ่งอะ
เอาเงินที่เราเก็บได้ถึงจะเป็นเหรียญก็เถอะไปซื้อทองมาเก็บแบบทำให้รู้ว่าไงรู้ป่ะ

อะวันนี้ถ้าพูดจริงคือ

ไอ้เสน่ห์การใส่กระปุกออมสินของคนอะ
มันน่ารักนะคะ มันยังมีไหม
ไม่รู้ว่ามีลูกเด็กยังทำอยู่ไหมคะ
บางคนมันนอนหลับฝันว่า เช้ามาฉันจะเทขายอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่

ไม่แต่มันตกมันงงแบบลงมากเลยอะ

ขึ้นมาปุ๊บวูบก็วูบพุ่งก็พุ่ง
ก็ง่ายเขาบอกว่าฉันแค่แบบนอนตื่นมาจากกำไรสองหลักล้านหรือหลักหมื่น
ใจต้องแข็งค่ะจิตต้องแข็ง
บางทีพี่ไม่แข็งด้วยบางทีพี่นอนไม่หลับเลยเนาะ

เมื่อกี้ขายกล้วยใช่ไหม ค่ะ
เจ้าของถึงขั้นไปผูกผ้าสามสีขอเลขเลยนะเพราะอะไร
บอกเคยให้โชคให้ลาบมาแล้ว ชาวบ้านที่ตำบลทุ่งหลวงจังหวัดราชบุรีครับ
นำถูบเทียนตามน้ำแดงผ่าสามสีไปผูกรับขวัญ
ถวายให้แก่กอกล้วยหินประหลาด
โดยกล้วยดังกล่าวเนี่ยมีอายุมีอยู่ต้นหนึ่ง
ไม่ออกปลีแต่ออกลูกได้ปกติกล้วยมันจะต้องออกปลีก่อนถูกต้องไหม
แล้วมันถึงจะออกลูกเจ้าของเขาก็เลยแปลกใจ
จึงนำเลขบนต้นกล้วยเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่
โอ้ ซื้อไปซื้อมาปุ๊บถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมานี่ไง
เขานับจากอะไรคะเลขพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เลขมาจากเลขบนต้นกล้วยมองเลยเนี่ยมิ้นมองเลยเนี่ย
หมายถึงมีกี่ลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ในช้อนเนี่ยเจ้าของบ้านเปิดเผย
ไอ้กล้วยที่ออกมาแปลกเพราะมันไม่มีปลีอืม
ซึ่งธรรมดาเนี่ยจะต้องออกปลีก่อนใช่ไหมล่ะ
ถึงจะออกมาเป็นลูกช่วงแรกก็ไม่ได้เห็นหรือสนใจอะไร
แต่พอมองอีกทีนึงนะฮะเห็นกล้วยลูกใหญ่แล้วจึงรู้สึกว่า
กล้วยต้นนี้ไม่มีปีซึ่งปลีที่ออกมาเนี่ยนับได้สิบหกลูก
ชาวบ้านจึงเข้ามาขอโชคขอราบกัน
ด้วยการนับสิบหกรูดงวดเนี้ยก็เลยแทงเลขว่า สี่หกหก
อุ้ย อ่าทำไมยายมิ้นร้องอุ้ย ตกใจ
คือไม่ เลขมายังไง มันดีแท็กก็ไม่ยาวน้ำได้
ตกใจอยู่ก็อ๋อมาเป็นตัวเลขเลยเหรอคะได้ขนาดนั้นเลยเนอะ

เอาล่ะหลายคนเมื่อกี้ถามว่าไงนะพี่มดดำว่ายังไงนะ

ก็เราบอกแล้วเราไม่รู้ไงว่าเขาเลิกกันหรือเปล่า
แต่ก็คือเขาคุยกันมาเขาก็ยังคุยกันอยู่ถูกต้องไหมล่ะ
แต่ไอ้เลิกกันหรืออะไรเราก็ไม่ได้ไปสนิทสนมกับเขา
ก็ยังคุยกันอยู่แต่ก็แบบไอ้เลิกกันหรือเปล่าใครจะไปกล้า
ถามเธอเลิกกันไปแล้วเหรอเหมือนป้อมวินิตก็พูดแหละ เราไม่กล้า
เป็นที่เรียบร้อย แม่หญิงลี นะฮะแฟนคลับตกใจกันว่าแม่หญิงลี แม่หญิงลี
งงเออเมื่อคืนยังสัมภาษณ์อยู่เมื่อคืนคุยกับฉัน
คบกันแบบคบกันมานาน เลิกตอนไหนวะ
ไม่แล้วเขาดูลงรูปแบบรักกันหวานเจี๊ยบมากลงรูปคู่มีความสุขอะ
ไม่แต่เนี่ยเมื่อกี้น้องก็บอกว่าใช่เหรอเพราะว่า เจ้าหลวงตูนยังไปขับรถไปรับอยู่อะ
ไปรับหรือเมื่อวานพี่ไม่รู้พี่ยังไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเออนางก็แบบพูดกับพี่ว่า
ความฝันของนางนางอยากจะแบบแปลงเพศนางอยากจะทำหน้าให้สวยขึ้น
วันนี้นางก็ทำได้แล้วเมื่อวานนางมากับแม่
แม่นางที่ไม่สบายนางเอาแม่เอาแม่นางมารักษาเข่าข้อต่อ
คือตอนนี้นางก็แต่นางดีนะนางได้เงินปุ๊บนางเงินทั้งหมดนางเอาไปรักษาแม่หมดเลย
อันนี้ดีแล้วก็คราวนี้ไอ้ผ่าตัดเข่าข้ออะไรของนางนางจะต้องเอามาที่กรุงเทพไง
แต่คราวนี้งงว่าตอนนี้โสดสนิทพร้อมจะไปทำจมูกทำฟัน
แล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่ เพราะหัวใจยังว่างและยังไม่มีใคร
ความรักมันเกิดขึ้นที่เออก็ไม่แปลกเพราะนางบอกความรักเกิดขึ้นที่เมือง
แต่งงานทิพย์อย่างเงี้เหรอคะ เฮ้ยถูก จากนี้จะขอเทคไว้เรื่อยยี่สิบกว่าถึงสามสิบปี
แต่จะขอผู้ชายเป็นอิสลามนะคะนางบอกอย่างนี้
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังแม่หญิงลีนะให้สัมภาษณ์ว่าอย่าหาแกงค่ะ
เอ้าสรุปนักข่าวเขียนว่านางเลิกแล้วเออหญิงลีตอบอย่าหาแกงค่ะ
ยังไม่เลิกกัน น่ะงงไหมล่ะยังรักกันดีนอกจากนี้มีแหล่งข่าวคนสนิท น่ะเห็นไหม
ใช้คำพูดเหมือนเบลล่าเลย แหล่งข่าวคนสนิท แหล่งข่าวคนสนิทใกล้ชิดบอกว่า ว่า
ยังไม่เลิกกันแน่นอนซึ่งเมื่อวานเจ้าหลวงตูนยังขับรถไปมาส่งจากปัตตานีอยู่เลย

ภาษณ์ไปอะ คนที่งงอะไม่ไม่ได้แกล้งแม่นะ
แกงแม่มดนี่แหละ

จริงก็เพิ่งสัมภาษณ์กับตัวเองอะนะ
สรุปไม่เลิกเนอะไม่เลิก ไม่ได้เลิกนะคะ อันนี้ไม่เลิกนะ
ดูเรื่องนี้ดีกว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดถึงคุณปูปราย
ไปฮอลลีวูดจริงแล้วนะคะ ตอนนี้นางไปจริงแล้ว ไปจริงแล้วอันนี้คือ
ถูกแล้วไม่ได้เล่นเป็นตัวประกงประกอบนะคะเล่นเป็นแบบนักแสดงนำหญิง
เมื่อก่อนนางก็ฉันถามยายปูเมื่อก่อนเราต้องเสียเงินไปเดินพรมแดงจริงไหม
นางบอกก็จริงอะพี่ก็ไม่มีใครเชิญหนูก็ต้องเสียเงินตัวเองไปเดิน

ใช่เขาเชิญไปออก จริงแล้วเม
เป็นเทศกาลพรมแดงเทศกาลหนังค่ะที่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ใช่ประกบสองคนเลยและนี่ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหปังไม่ไหวอะ
ปังจริงหนังกำหนดเข้าฉายกลางปีหน้านะคะ
แต่แบบครึ่งนะคือมิ้นเห็นแบบมิ้นอ่านเรื่องราวของเขาที่เขายื่นพอร์ตทุกอย่างไปเอง
หาเอเจนซี่เองแล้วคือบินไปเองเสียเงินเองหมดเลย เดี๋ยวกลับมาแล้ว
มูก็มูเต็มเหนียวตัวอยู่ที่เมืองนอก
พี่อย่าลืมมูให้หนูด้วยนะเวลามันโพสต์ออก

จริงอาจจะกลับมาอ๋อหมดเวลาแล้วค่ะจะกลับมาค่ะ
วันนี้ขอบคุณมิ้น ขอบคุณ มาก นะฮะ ขอบคุณมาก ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันห้าโมงสี่สิบห้านาที

ขอให้คนดูรายการข่าวใส่ไข่เป็นเศรษฐี
ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ เรโลนายกตู่มานะคะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้า ห้า โมงสี่ สิบห้า